คุณผู้ชมคะมีหญิงสาวคนหนึ่งเธอเป็นเจ้าของคอนโดหรูราคาสักหลักเจ็ดล้านได้อะ
คอนโดดูคอนโดหรูด้านสุขุมวิทนะคะแต่ปรากฏว่าเธอเนี่ยปล่อยเช่า
ปล่อยเช่าเสร็จปุ๊บสภาพจากที่หรูกลายเป็นเน่า เน่าเละเทะขนาดไหนลองดูค่ะ
หลังจากที่ไม่จ่ายเงินค่าเช่ามาหนึ่งเดือนนะคะ โอ้ my god
สิ่งที่เห็นนะคะก็คือแบบหืมสภาพห้องเละตุ้มเป๊ะอาหารน้ำปงน้ำปลาขวดน้ำปลา
หม้อหุงข้าวนะคะ วาง อยู่ที่โต๊ะเตารีด โอ้โห นี่คนอยู่หรือว่า อะไรกันคะ
โถส้วมนะคะก็หลุดนะคะทึดถอดออกมาเลย โถส้วมก๊อก ก๊อกน้ำในห้องน้ำก็พังนะคะ
ที่สำคัญนะตู้เย็นนะบอกเลยว่าต้องซื้อใหม่
เพราะว่านะไม่รู้ว่าเอาอะไรเข้าไปใส่ในตู้เย็นไข่เน่านะคะ
ไม่มีชิ้นดีเลย
เนี่ยค่ะแล้วคือเธอก็ถ่ายคลิประบายความอัดอั้นตันใจ
คือคอนโดก็แพงไงซื้ออยู่ใจกลางเมืองสุขุมวิทเจ็ดล้าน

ใช่ถ้าเกิดว่าออกมานอกเมืองก็อาจจะไม่ได้แพงขนาดนี้เนอะ
ระเบียงก็แบบเป็นวิวเมืองห้องดีวิวดีอะไรอย่างนี้

สุดท้ายชาวจีนไม่จ่ายค่าเช่าหนึ่งเดือนเพ่นหนี
แล้วก็ทิ้งห้องไว้แบบนี้ไม่ทำความสะอาดเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นห้องครัวห้องนั่งเล่นต่างคือเละเทะ
แล้วเธอก็บอกด้วยนะว่าไอ้ตัวตู้เย็นเนี่ยต้องซื้อใหม่
เพราะว่าโข่งไข่ต่างที่เอาไปแช่ในตู้เย็นคือเน่า
เหม็นอยู่ไม่ได้แล้วอะค่ะคือตัวตู้เย็นต้องซื้อใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ
มูลค่าความเสียหายเนี่ยก็แบบโอ้โหเยอะมาก
คือเธอต้องจ่ายค่าซ่อมห้องไปทั้งหมดหกหมื่นบาท
เห็นบอกว่าจ่ายค่าเช่าเนี่ยแค่สองเดือน
เดือนที่สามไม่ยอมจ่ายจากที่สัญญาเช่าหนึ่งปี
แล้วก็เพ่นหนีไปทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้าแบบนี้

ใช่ค่ะยังไงก็เห็นใจเหมือนกันนะคะ